คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องอยากจะมาเตือนกันหน่อยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรองหัวหน้าปรายศนีย์นางรองที่บุรีรำค่ะ
จังหวะที่เกิดขึ้นประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
รายศนีย์ปิดทำการแล้วล่ะก็กำลังเก็บออฟฟิศจะกลับบ้านกัน
ทีนี้คุณผู้ชมเห็นประตูเหล็กนี้ใช่ไหมคะ
ประตูเหล็กอันนี้เนี่ยจังหวะที่พนักงานเขาพยายามจะเลื่อนปิดประตูที่ทำการ
ล้อมันติดอะค่ะพวกประตูเลื่อนเนี่ยบางทีล้อมันชอบติดมันฝืดบ้างอะไรบ้าง
ก็เห็นพนักงานดึงอยู่นานแล้ว รองหัวหน้าปรายศนีย์นางรองนะคะ
นายจิรษักอภัยจิตวัยสี่สิบเก้าปีก็แหม่เข้าไปช่วยอาสาเข้าไปช่วย
ปรากฏว่าจังหวะเข้าไปช่วยค่ะประตูเหล็กอันนี้ค่ะมันล้มลงมาทั้งบานเลยนะคะ
มาทับหัวของรองจิรศักดิ์จนได้รับบาดเจ็บหัวแตกเลือดออกที่หูแล้วก็ปาก
ล่าสุดถูกส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลบุรีรำเอ็กซาเรย์สมองแล้ว
เพราะว่ารองจิรษักบอกว่าขยับขาซ้ายไม่ค่อยได้ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูประตูเหล็กที่ล้มทับรองจิรศักดิ์กันหน่อย
เป็นประตูเหล็กที่ใช้เหล็กแบบเส้นตันนะคะ
ยาวหกเมตรสูงหนึ่งเมตรครึ่ง
ถ้าคำนวณน้ำหนักคร่าวเนี่ยก็น่าจะมีเป็นตันเหมือนกันนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เขายกประตูเหล็กกลับไปในรางเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็นำพลาสติกกับลวดมาขึงเอาไว้ไม่ให้รั้วล้มลงมาอีก
กระดาษเตือนไว้ด้วยว่าเป็นพื้นที่อันตรายอยู่ระหว่างซ่อมแซมนะคะ
ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับคนอื่น
จากการสังเกตเบื้องต้นประตูเหล็กเนี่ย
มีขนาดเท่ากับความยาวประตูทางเข้าเลยคือ สิบสอง เมตรค่ะ
เวลาปิดเนี่ยประตูทั้งสองฝั่งก็คือจะปิดมาบรรจบกันตรงกลางพอดี
โดยที่ประตูนี้ไม่มีเสาหลักรองรับน้ำหนักตรงกลางนะคะ
หัวหน้าปรายศนีย์จังหวัดบุรีรำก็พาทีมข่าวเราไปดูจุดที่ทำให้ประตูล้มคือส่วนของล้อเลื่อน
ประตูรั้วเหล็กเนี่ยเป็นประตูที่อยู่ระหว่างการซ่อมในจุดที่ชำรุดแล้วก็มีการทาสีใหม่
ช่วงเกิดเหตุคิดว่าเจ้าหน้าที่เลื่อนปิดประตูเนี่ยล้อมันคงไปติดกับหินหรือว่าอะไรสักอย่าง
ก็เลยลากปิดไม่ได้รองหัวหน้าก็เลยมาช่วยอีกแรงในการออกแรงดึง
แต่คงจะดึงกันแรงไปจนทำให้ประตูตกรางแล้วก็ล้มมาทับกับรองหัวหน้าค่ะ
เขาดึงมันติดแล้วมาดึงช่วย ครับมาดึงช่วยกันพอดึงแรงแล้วก็มันก็เลยมันก็เลยพ้นตัวที่ตัวที่ล็อกอะครับมันก็เลยพ้นมาแล้วก็ โรงเรียนมันก็เลยล้ม ทับแก อ๋อมาดึงช่วยกัน การที่เกิดเหตุก็คือ ประตูตรงนี้มันชำรุด พอชำรุดเสร็จแล้วปุ๊บคนที่ปิดไม่ได้สังเกตไง ว่าตรงนี้มันชำรุดเนาะในเรื่องเรื่องในช่วงนี้เขากำลังซ่อมแซมสีอยู่ เสร็จแล้วไม่ไม่ได้ดู

ทางปรายศนีย์บุรีรำจะไปก่อสร้างกำแพงรั้วเพิ่มเติมใหม่
เพื่อให้แข็งแรงขึ้นนะครับจะลดระยะความยาวของประตูรั้วลงด้วยนะครับ

อาการของคนเจ็บตอนนี้ก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ว่าอีกไม่กี่วันก็จะสามารถกลับมาทำงานได้นะฮะ